คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงรายการเรตติ้งดีรายการฮอตทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

ของเราก็เรตติ้งดีไม่แพ้กันนะคะแต่ว่ารายการนี้เรตติ้งดีสุดเลย
สำหรับรายการร้องได้ให้ล้านค่ะซึ่งได้พิธีกรทั้งสองคน
อย่างพี่หนุ่มสันติสุขแล้วก็พี่เป๊กกี้ศรีธัญญาเขามาดำเนินรายการ
ซึ่งทั้งสองคนเขาฝากขอบคุณแฟนผ่านบันเทิงไทยรัฐ
ที่ได้ติดตามและสนับสนุนมาโดยตลอดพร้อมกับย้ำอีกว่าปีหน้ารอดูนะ
เพราะว่าจะมีการปรับฉากใหม่ใหญ่ตุ้มแน่นอนที่สำคัญเงินรางวัลแจกแบบไม่อั้นอย่างเช่นเคย ค่ะ ว้าว
ทุกคนที่ได้มาออกรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตกลับไปชีวิตพลิก
และเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นไม่ใช่เพราะรายการนะคะ
เพราะว่าต้องขอบคุณไทยรัฐด้วยที่แจกกันแบบไม่อั้นเลย
ซึ่งปีหน้าฟ้าใหม่ปีหมูเรามีอะไรเป็นพิเศษไหมคะ

ตอนนี้ก็เริ่มบันทึกเทปไปแล้วนะครับเรียกว่าโอ้โหเกาหลีเลย
เกาหลีฉากใหม่สวยงามมากลงทุนฉากไปเยอะมากแต่เงินรางวัลยังคงเดิมค่ะ
ร้องครบสิบเพลงเมื่อไหร่ก็หยิบไปเลยค่ะหนึ่งล้านบาท
ขอบคุณคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะที่ติดตามที่ชื่นชอบที่คอยให้กำลังใจ
ทั้งพิธีกรแล้วก็ทีมงานเองหรือว่าผู้เข้าแข่งขันในรายการของเรานะคะ ก็รักกันไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ จริงๆ แล้วรายการนี้นะ นอกจากจะดูเพื่อความสนุกสนานแล้วยังได้แรงบันดาลใจได้แง่
ก็รักกันไปอย่างนี้เรื่อยนะครับ